ต้องมีการตรวจสอบว่าเป็นวัตถุโบราณที่จริงหรือเปล่าค่ะ
นุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced นี่แหละค่ะสายตรวจโซเชียลของเราก็ต้องมาตรวจสอบในประเด็นนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นรูปปั้นอวโรกิเตศวร ประติมากรรมสำริดราคานี้นับพันล้านบาทเลยนะคะ
มีการระบุด้วยว่าวัตถุโบราณนี้ถูกนำมาจากพื้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
จนทำให้ต้องมีการตรวจสอบค่ะว่าเป็นวัตถุโบราณจริงหรือเปล่า
นายวสันต์เทพสุริยานนท์หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งดูแลรับผิดชอบโบราณสถานสองแห่งนะคะ คือปราสาทพนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัย ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าคือจริงๆแล้วถ้าดูจากภาพ มันบอกไม่ได้
ว่าของจริงหรือไม่จริงเก่าแก่จริงหรือเปล่า
คือต้องมีการนำวัตถุโบราณมาพิสูจน์ตรวจสอบตามขั้นตอนค่ะ
ในเบื้องต้นยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าภาพที่ปรากฏเนี่ย
โบราณวัตถุที่ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยนะครับเป็นโบราณวัตถุจริงหรือเปล่า
แล้วก็เก่าจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเห็นแค่รูปภาพ
เพราะว่าปัจจุบันสื่อพวกนี้ก็สามารถที่จะ ปรับแต่งอะไรได้พอสมควร
ฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า
หนึ่งเป็นโบราณวัตถุจริงหรือเปล่าสองเป็นของจริงหรือเปล่า
แล้วก็มันจะต้องพิสูจน์เรื่องแหล่งที่มาอะไรอีกเยอะแยะ
เพราะว่าในปฏิมากรรมในรูปแบบวัฒนธรรมเขมรโบราณเนี่ย
มันไม่ได้ปรากฏในประเทศไทยที่เดียวนะครับ
มันกระจายอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
คุณวสันต์ก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าจริงๆแล้วข้อมูลทางวิชาการ
เคยมีการพบวัตถุโบราณในลักษณะแบบนี้
ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วค่ะ
ซึ่งจะเรียกว่าเป็นประติมากรรมสำริดกลุ่มประโคนชัย
แต่ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าภาพที่ปรากฏในเฟซบุ๊กเป็นวัตถุโบราณจริง
ขั้นตอนการนำวัตถุโบราณกลับคืนมาก็ขึ้นอยู่กับนโยบาย
ของทางกรมศิลปากรว่าจะมีการดำเนินการอย่างไร
สำหรับรูปปั้นโลกิเตสวนนี้นะคะ
เขาก็วิจารณ์กันว่านำไปจากเมืองไทยขโมยไปหรือเปล่า ค่ะ
เมืองไทยควรจะไปเรียกร้องนำกลับคืนมาหรือเปล่า
เพราะว่ามูลค่าในการประมูลอย่างที่บอกตอนแรกที่เป็นข่าว
บอกว่าหลักสิบล้าน หลายสิบล้านอืม

พุ่งไปอีก สองหลัก พันล้านบาทนะคะ ก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อค่ะ